หลังจากที่เจ้าชายอับดุลมาตินรัชทายาทลำดับที่ สี่ แห่งราชวงศ์บรูไน
ได้รับความสนใจจากสาวน้อยสาวใหญ่ชาวไทยเป็นอย่างมากนะครับ

จะนำคุณผู้ชมไปรู้จักกับเจ้าชายรูปงามพระองค์อื่น
จากอีกหลายราชวงศ์ทั่วโลกที่มีทั้งโสดและไม่โสดไปติด
พระโอรสองค์เล็กในเจ้าฟ้าชายชาลส์และเจ้าหญิงไดอาน่าแห่งเวลส์ โดยพระองค์เป็นพระอนุชาของเจ้าชายวิลเลียมดยุคแห่งเคมบริดจ์ พระองค์ทรงอยู่ในอันดับที่ ห้า ของลำดับการสืบราชบัลลังก์อังก
ก จากการจัดอันดับของนิตยสารแกลเมอร์ของอังกฤษ
เพิ่งจะเผยแพร่ออกมาเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา
เจ้าชายรูปงามอีกพระองค์ก็คือเจ้าชายคาวฟิลิปแห่งสวีเดน
เป็นพระโอรสพระองค์ที่สองและพระองค์เดียว
สมเด็จพระราชาธิบดีคาวที่ สิบหก กุสตาฟแห่งสวีเดน

โดยนิตยสารลงรายละเอียดบนเว็บไซต์ว่า
พระองค์ทรงมีรูปลักษณ์คล้ายคลึงกับเจมี่ดอแนน
ตามมาด้วยเจ้าชายเฟเดริกราชทายาทแห่งราชบันลังเดนมาร์ก
มีพระชนมายุ สี่สิบเจ็ด ชันศา
โดยเป็นเจ้าชายที่ทรงมีพระชันศามากที่สุดในบรรดาเจ้าชายทั้งหมดในโพนี้
พระองค์ทรงเข้าพิธีเสกสมรสแล้วกับเจ้าหญิงแมรี่
อดีตนักปรึกษาการตลาดชาวออสเตรเลียเมื่อ สิบสอง ปีก่อน
และทรงมีพระโอรสและพระธิดารวมกันสี่พระองค์ Frederick to Mary Donaldson, a marketing executive.
ขณะที่เจ้าชายปีแอร์คาซีรากี้รัชทายาทลำดับที่ เจ็ด จากราชวงศ์โมนาโค
โผล่เจ้าชายหนุ่มรูปงามจากนิตยสารฉบับเดียวกันเมื่อปีที่แล้ว
เจ้าชายหนุ่มองค์นี้มีพระชนมายุ ยี่สิบแปด ชันศา
และส่งเข้าพิธีเสกสมรสกับเบียทริสบอริเมโอ
สาวของท่านเขาชาวอิตาลีเมื่อปีก่อน
ส่วนนี้คือเจ้าชายฟิลิปปอสแห่งกรีซและเดนมาร์ก
พระชนมายุ ยี่สิบเก้า ชันศา
ประสูติเมื่อ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ
โดยทรงสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยจอร์จทาวน์ในสหรัฐ
และทำงานที่กองทุนบริหารความเสี่ยงในแมนฮัตตัน
และนี่คือเจ้าชายอเมดิโอแห่งเบลเยี่ยม
อาร์คเดยุคแห่งออสเตรียเอสเต
รัชทายาทลำดับที่ หก แห่งราชวงศ์เบลเยี่ยม
โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เป็นวันคล้ายวันประสูติของพระองค์
ซึ่งในปีนี้มีพระชนมายุ สามสิบ ชันศาแล้ว

พระอนุชาของเจ้าชายอเมดิโอ
โดยพระองค์กำลังศึกษาในสาขาเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศ
การจัดการและการเงินที่มหาวิทยาลัยในอิตาลี
นอกจากนี้นิตยสารอังกฤษยังจัดอันดับให้สมเด็จพระราชาธิบดี

กษัตริย์หนุ่มพระชนมพันศา สามสิบหก พันศาจากราชอาณาจักรภูฏาน ติดอยู่ในโผนี้ด้วย
โดยระบุว่าแม้พระองค์จะไม่ได้ดำรงตำแหน่งเจ้าชายแล้ว
แต่ก็ยังทรงเป็นที่รู้จักกันในฐานะเจ้าชายทรงเสน่ห์จากเอเชีย
ต่อกันที่เจ้าชายเฟลิกแห่งลักเซมเบิร์ก พระชนมายุ สามสิบเอ็ด ชันษา
ซึ่งกลายเป็นพระชนกมือใหม่ หลังเจ้าหญิงแคลร์แห่งลักเซมเบิร์กพระชายา
มีพระประสูติการพระธิดาในเดือนมิถุนายน สองพัน
และปิดท้ายกันที่เจ้าฟ้าชายโฮคุณมกุฎราชกุมารแห่งนอเวย์
ได้รับการเปรียบเทียบว่าทรงมีพระพักษ์เหมือนกับเจอราชบัตเลอร์นักแสดงชาวสก๊อต
พระองค์ทรงรับราชการทหารเป็นนาวิกโยธินในกองทัพเรือ และดำรงตำแหน่งนายพลในกองทัพบกนอร์เวย์อีกด้วย